ทัวร์จะออกแล้วนะฮะสำหรับชมรมคนนิยมตัวเลขเก็บกระเป๋าและตามมา
ถูกต้องดูเลิกดูงามเวลาดี สิบโมงสิบสี่นาทีตอนนี้งั้นออกเดินทางกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคุณพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พร้อมครับ
นี่มีป้ายเลย เราไปกันที่วัดกุดแห่พัฒนารามที่ตำบลนาทรายอำเภอพิบูลรักษ์
มีชาวบ้านเนี่ยนะคะเขามาทำบุญตักบาทวันมาคบูชาเพียบเลยค่ะ
นอกจากจะได้ทำบุญในวันพระใหญ่แล้วญาติโยมเนี่ยเขาก็หวังแหละว่าโอ๊ยวันที่หนึ่งนี้น่าจะรวยกัน
แต่ทีนี้พระอาจารย์รัฐธรรมนูญโกโกโลโกสโลเนี่ยนะคะบอกว่ารอเช้าวันที่ยี่สิบแปดกุมภาหลังทอดผ้าป่าละกัน
อาตมาจะบอกให้เป็นงวดสุดท้ายนี่แต่ทีนี้ยังไงดีอะ
พอพระอาจารย์บอกแบบนี้แล้วสมาชิกคนนิยมตัวเลขเขาไม่ยอมกลับไปมือเปล่าหรอกค่ะ

เดี๋ยวยี่สิบแปดกุมภาจะมาอีกรอบนึงก็คือวันพรุ่งนี้

นี่เห็นไหมคุณที่เอามือถือส่องเข้าไปต้องเอามือป้องด้วยนะ

ค่ะแต่บางคนก็เอาง่ายกว่านั้นนับซี่ฟัน

ก็แล้วแต่แล้วแต่จะเลือกแบบไหนนะคะ
เช่นเดียวกับที่วัดภูตภาวทองตะบนกุฎหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ประชาชนที่นี่นะคะก็หลั่งไหลมากราบไหว้
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเป็นจำนวนมาก
ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยกำลังถวายเครื่องเส้นไหว้

คุณผู้ชมสังเกตผู้หญิงคนหนึ่งเขาอายุเพียงแค่สิบแปดปีนะ
ยังดูเป็นวัยรุ่นอยู่เลยแต่อยู่ดีก็ล้มลงกับพื้นอะเนี่ย
แล้วก็ส่งเสียงแปลกพร้อมทั้งชูนิ้วมือแบบนี้
เกร็งแบบนั้นเลยเหรอ เออใช่คุณ
แต่เอาจริงคือแบบนี้เราก็จะเห็นบ่อยเวลาที่มันเป็นข่าวเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับอะไรแบบนี้
ใช่เคสนี้ก็เหมือนกันนะคะ
ใครที่อยู่แถวนั้นก็ตกอกตกใจแล้วค่ะ
ญาติก็เลยต้องสวดท่องคาถาอยู่นาน
กว่าหญิงสาวคนนี้จะฟื้นคืนสติกลับมา

ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะยังไม่ได้รำเลยอะแต่ถูกเหมือนถูกสิงร่างซะก่อน
น้องอ้ำก็เลยได้รำนานถึงยี่สิบนาทีจนอาการดีขึ้น
แต่สายเสี่ยงโชคเนี่ยก็ไม่วายที่จะถามน้องอ้ำล่ะค่ะ

น้องอ้ำงวดนี้ยังไงดีมีอะไรมาฝากไหม

ค่ะก็เอาให้ดูกันแบบนี้

ไม่แน่ใจต้องค่อยดู

ดิฉันดูไม่ออกเลย ก็ทัศนัยเข้ามาสายนี้

ใช้วิจารณญาณนะฮะพูดเล่นขำนะครับ
ไปต่อที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏครับ
คือคักเหมือนกันเพราะว่าคนก็ไปขอพรจากไอ้ส้มฉุน
เด็กวัดทรงเสวยกันมากมายครับ
แล้วก็มีดารานักแสดงไปกระซิบขอพร
มีคุณนกวันนิดาดาราตลกนะของลูกสาวไปนะ
คุณบูมชายาภานะฮะก็ไปขอพรนี่

ชาวบ้านก็ไปขอดูเลขปลายประทัดกันนะครับ
ส่วนช่วงเย็นคุณราตรีวิทยวัฒน์ก็ไปครับ
ไปกับทางด้านของคุณเสียนะฮะเป็นนักแสดงตลกนะ

แน่นอนชาวบ้านเขาก็แหมคนดังไป
เผื่อจะให้โชคกันไปก็ขอดูเลขปลายประทัด

เดี๋ยวเสี่ยงโชคกันก็จะรอลุ้นกันวันที่หนึ่ง
มีนาคมนี้นะครับ
ต่อเลยค่ะคุณผู้ชมที่วัดโบดราชศรัทธา

ชาวบ้านไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่กุมารเทพที่อัญเชิญมาจากวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช
พอจุดทูปกราบไหว้เสร็จแล้ว
สิ่งที่ต้องทำคือไปดูอ่างน้ำมนต์หน้าไอ้ไข่นี่แหละนะคะ
สิ่งที่จะเห็นก็คือเป็นน้ำตาเทียนแหละคุณผู้ชม
ก็จะเกาะเกาะกันเป็นภาพต่างแล้วแต่จินตนาการ
บางคนนี้นะคะบอกโอ้เห็นแล้วปุ๊บรู้เลยเดี๋ยวจะนำไปเสี่ยงโชคกันต่อไป
บางคนบอกไหนล่ะยังไม่เห็นก็เนี่ยที่เขาชี้อยู่เนี่ยแหละค่ะ
ชี้ไปชี้มาก็เกาะเป็นเลขนั้นเลขนี้กันไป
ไปต่อที่วัดครองสองอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
จ้างวงกรองยาวพร้อมกับนางรำไปแสดงแก้บนไอ้ไข่วัดครองสอง
หลังสำเร็จไปขอพรเรื่องของธุรกิจการงานนะ
ก็ต้องแก้บนกันหน่อยนะจุดประทัด
นะเดี๋ยวรอภาพนิดนึงนะ จุดกันไปจุดกันไป
แล้วก็จะดูเลขปลายประทัดพอมันจุดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเลขปลายประทัดเช่นเคยแหละครับคุณผู้ชม นะฮะนี่ เอออะนี่อะตามนี้นะฮะ ค่ะอะแหมคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเสือกันหน่อยค่ะ
พาไปดูเสือที่คุ้มเสือตรการที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

คือเขาไปดูเสือที่เลี้ยงเอาไว้สองร้อยกว่าตัว
แล้วก็มีการกระซิบขอพรจากไอ้ไข่รุ่นสมหวัง

ใช่ไอ้ไข่พอเสือกลัวจะงาบเอา

อันเชิญมาจากวัดสะสี่มุมที่ศรีชนนครศรีธรรมราช
ก็ดูสิเป็นไอ้ไข่ที่แต่งตัวดีนะ

เออแล้วก็ใส่แว่นตาดำสวมสร้อยสังวาน
มีโปรไฟล์ให้โชคสมหวังมาแทบทุกงวดด้วย
เห็นนี่พามาเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วเนี่ยนะเอาจริง
อยากพาไปต่อเลยที่เชียงใหม่จริงไหม
ถูกต้องค่ะไปเชียงใหม่ที่นี่นะคะคุณผู้ชม
จะได้ไปพบกับช้างพังฉางเพชร

นะฮะจากดูควันทูบดูทูบเรียบร้อย
ไปดูช้างพังฉางเพชรอายุสี่สิบปีค่ะ
ช้างตัวนี้นะคะเป็นช้างตัวเมียนะช้างพัง
แต่ที่น่าสนใจคือ มันทำงาขนายหักกระเด็น
วานช้างบอกว่านี่คือของศักดิ์สิทธิ์นะเอามาให้ดูให้เห็นจ่ะกันเลย
เดี๋ยวงาขนายเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ไปรู้จักพังฉางเพชรก่อน
อายุสี่สิบปีนะคะเนี่ยค่ะควานช้างโชว์ให้ดูชัดเลยนะคะ
ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะตำบลแม่แรม
มีลุงสงกาอายุหกสิบปีควานช้างผู้ดูแล
โชว์ให้ดูเลยค่ะว่างาขนายประมาณสักหกนิ้วเส้นรอบวงประมาณสองนิ้ว
ที่พังฉางเพชรทำหักหล่นอยู่
แล้วก็มามอบให้กับนางอัญชาลีกาลมาพิจิตรเจ้าของสถานที่เดอะช้างแห่งนี้
นางอัญชาลีอธิบายนะคะว่าขนายหรืองาขนายเนี่ย
เป็นงาเล็กของช้างพังคือช้างตัวเมีย
ขนาดมันจะไม่ใหญ่เหมือนของช้างตัวผู้อะค่ะ
แล้วปกตินะคะช้างพังจะไม่มีงาขนายงอกออกมาให้เห็น
แต่ถ้าหากว่าช้างพังเชือกไหนมีงาขนายออกมาแล้วก็

เป็นที่เกรงขามของบรรดาช้างในโขลง

และสำหรับงาขนายนี้นะคะ
บรรดาควานช้างเองถือว่าเป็นของดีของศักดิ์สิทธิ์
นานทีจะได้เห็นงาขนายแบบนี้
และเมื่อนำมาพิจารณาดูส่องดูแล้วเนี่ยนะคะ
จะเห็นว่าง่าขนายของ พังฉาง เพชรเนี่ยมันมีเลขเหรอฮะ
มีร่องรอยขูดขีดอยู่เยอะเลย
ขูดขีดเยอะแยะแบบนี้มันก็สามารถจินตนาการตีความวิเคราะห์ว่า
งวดนี้อะไรจะมาจะให้โชคอย่างไร

ห้าห้าหนึ่งอะ ไหน

ห้าหนึ่งหนึ่งเหรอ ห้าหนึ่งหนึ่ง

โอ้อันนี้ อันนี้สามห้าฮะ
หมดเนี่ย ก็ดูแล้วดูนะ

หัวเราะอย่างมีความสุขและมีความหวัง